เรื่องที่หวยกาญจนบุรีนั่นเอง

ก่อนหน้านี้ครูปรีชาไปยื่นฟ้องหมวดจรูน
ข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
แล้วทนายตั้มก็มีการไปยื่นขอจำหน่ายคดีแพ่ง
เพราะว่าจะต้องรออยากให้รอผลของคดีอาญาออกมาก่อน
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ก็มีคำสั่งจำหน่ายคดีแพ่ง
ทีนี้พอมาถามถามทั้งสองฝั่งเลยนะ
ครูปีชาทั้งหมวดจรูนแล้วก็ทนายสิทธา
ทั้งสองฝ่ายก็พูดเหมือนกันบอกว่าไม่ได้กังวลใจ

แต่หมวดจรูนบอกนะ บอกว่าตราบใดที่เรื่องมันยังไม่จบ
ก็ยังสบายใจไม่สุด เหรอฮะแล้วก็จะยังไม่ได้ใช้ตังค์ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าคดีแพ่งเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
อายัดเงินที่ถูกรางวัล ยี่สิบห้า ล้านบาท

นอกจากที่หมวดจรูนใช้ไปก่อนหน้านี้แล้ว ห้า ล้านบาท
ถูกต้องเพราะว่าตอนแรกพอถูก
ไปขึ้นรางวัล๓๐ล้านใช่ไหมเบิกมาก่อน๕ล้าน
แต่เหลืออีก๒๕ล้านก็มีการไปขออายัดไว้ก่อน

ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีมีการนัดสืบพยานโจทย์
ในคดีที่ครูปรีชายื่นฟ้องแพ่งหมวดจรูน
ข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
แล้วก่อนที่ศาลจะนัดสืบพยานครั้งนี้
ทนายตั้มทนายของฝั่งหมวดจรูนนะ
ไปยื่นคำร้องต่อสารขอให้จำหน่ายคดีแพ่ง
เพื่อรอผลการพิจารณาคดีอาญา
ครูปีชายื่นฟ้องหมวดจรูน
ความผิดยักยอกทรัพย์รับของโจร
ทีนี้ทั้งสองฝ่ายเมื่อวานก็เข้าไปในห้องพิจารณาคดีที่ห้า

ครูปรีชาแล้วก็ทนายความก็ออกมา

สารมีคำสั่งจำหน่ายคดีแพ่ง
เพื่อรอฟังผลพิจารณาในคดีอาญาก่อน
โดยนัดให้มารายงานความคืบหน้าคดีอาญาเนี่ยสิบสอง กันยายน
ส่วนคดีอาญามีการนัดไต่สวนมูลฟ้อง
ในวันที่ สี่ มิถุนายน

ครูปรีชาเปิดเผยนะครับว่าส่วนตัวไม่ได้รู้สึกกังวลอะไร
สารมีคำสั่งจำหน่ายคดีแพ่ง
เพื่อรอผลการพิจารณาคดีอาญาก่อน
และครูยังย้ำว่ายังคงเชื่อมั่นในข้อเท็จจริง

พร้อมที่ให้ทนายความยื่นฟ้องหมวดจบรูนแล้วก็นายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ความผิดฐานร่วมกันฟ้องเท็จในกระบวนการยุติธรรม
หลังจากทั้งสองคนได้ยื่นฟ้องร้องต่อสาร
ว่าครูปีชาและนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบิน
แล้วก็นางพัชริดาพรมตาหรือว่าเจ๊พัด
ร่วมกันให้การเท็จต่อสารในการไต่สวนฉุกเฉินอายัด
เงินรางวัลลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทในบัญชีของหมวดจรูญนะครับ
ก็ให้จำหน่ายคดี คดีแพ่งนะเพื่อรอคดีอาญา
นัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่สี่มิถุนายนนะครับ
ถือว่าหนักใจไหมครับ ไม่หนักใจครับ
เพราะว่าข้อเท็จจริงเรามีอยู่แล้วนะครับแล้วก็พร้อมในการเข้ากระบวนการยุติธรรม
อ่าแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ หลังวันที่ สี่ มิถุนา
ก็คงจะได้ทราบนะว่าไต่สวนมูลฟ้องจะเป็นยังไงบ้างครับ
แต่วันนี้มีเรื่องจะแจ้งนักข่าวนิดนึงนะครับ
ด้วยมาวันนี้ก็จะมีทนายนะครับ มาดำเนินการ ฟ้อง ร้อยตำรวจโทจรูญ
กับทนายสิทธานะครับในการร่วมกันฟ้องเท็จในกระบวนการยุติธรรม

ส่วนทางฝากฝั่งของหมวดจรูนแล้วก็ทนายสิทธาเนี่ยนะคะ
บอกว่าศาลเห็นพ้องตามคำร้องของฝั่งหมวดจรูน
ที่ขอให้สารจำหน่ายคดีแพ่งออกไปเพื่อรอผลการพิจารณาคดีอาญา
ส่วนทางฝ่ายครูปรีชาได้ยื่นเรื่องที่บอกว่าฟ้องหมวดจรูนฟ้องทนายตั้มด้วยเนี่ย
อันนี้ทนายตั้มบอกว่าจริงเป็นสิทธิ์ก็สามารถทำได้
ไม่ได้ติดใจอะไรแต่ก็บอกด้วยนะ
ถ้าสู้คดีแล้วแพ้คนที่ฟ้องร้อง
จะต้องรับผลจากการยื่นฟ้องร้องเช่นกัน
แล้วถ้าเกิดว่าครูปรีชาแล้วก็ทนายความอยากฟ้องอะไรอีกเนี่ย
ฟ้องไปได้เลยพร้อมที่จะสู้คดีแล้วก็พิสูจน์ความบริสุทธิ์ในศาล
ขอให้ทางครูปีชาสามารถสู้และชนะคดีได้ก็แล้วกัน
ก็เป็นความคืบหน้าเรื่องของคดีหวย สามสิบ ล้านนั่นเอง
ตามติดกันต่อยาวนะฮะ